ข่าวเช้าหัวเขียวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบเหตุการณ์นะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น
เสียใหญ่วัยหกสิบเจ็ดควงปืนไปยิงสาวคราวลูกอายุสามสิบแปดปี
และเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเกิดขึ้นต่อหน้าลูกสาวอายุสิบสามปี
ของผู้ที่เสียชีวิตก็คือคนที่เป็นผู้หญิงอายุสามสิบแปดปี
และน้องคนนี้คุณนึกสภาพเห็นความรุนแรงต่อหน้าต่อตา
เห็นแม่ตายไปต่อหน้าต่อตา
ร้องไห้คร่ำครวนด้วยความเสียใจอย่างหนัก

บรรยากาศเป็นแบบไหนให้คุณผู้ชมดูความสลดนี้ค่ะ
นี่ค่ะคำพูดของน้องแม่ไม่อยู่แล้วโลกมันสลายแล้ว
และคำพูดที่พูดมาเนี่ยพูดไปพร้อมกับการร้องไห้
พูดไปพร้อมกับน้ำตาที่มันไหลออกมาจากดวงตาไม่หยุดเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์คนถูกยิงที่บ้านหลังหนึ่ง
ในอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบพบศพผู้เสียชีวิตนะคะชื่อวันว่านางสาวชยานันท์ประสบสุขอายุสามสิบแปดปีเป็นคนสระแก้ว
ที่ศีรษะนอนจมกองเลือดเสียชีวิตและข้างกันพบนายโสพลถิตานนท์
อายุหกสิบเจ็ดปีเป็นเสียรับเหมาถมดินในพื้นที่
ใช้ปืนยิงขมับด้านขวาของตัวเองบาดเจ็บสาหัส
ในจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พยายามนำตัวส่งโรงพยาบาล
และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยยังไม่สามารถสอบถาม
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตได้ที่เป็นเด็กอายุสิบสามปี
ที่คุณผู้ชมเห็นร้องไห้เมื่อสักครู่นี้นะคะ

เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเลยดังกล้องเลยหนึ่งนัด
หลังจากนั้นได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิง
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด
ไม่นานค่ะลูกสาวอายุสิบสามปี
วิ่งร้องไห้ออกมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
หญิงสาวที่เสียชีวิตอายุสามสิบแปดปี

ส่วนคนแรกไม่ได้อยู่ในช่วงเกิดเหตุ
แต่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ก็บอกหนูว่าให้โทรบอกแม่ให้มาช่วยน้าหน่อยหนูขึ้นไปก็ได้หนูไม่มีรถก็เลยไม่ได้ขึ้นมาหนูก็โทรบอกแม่แล้วทีนี้แม่
ก็ขึ้นมาหาน้าแล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็ปรับความเข้าใจเข้าหากันแล้วแต่
ค่ะแม่ก็ปรับความเข้าใจ
คนมาแล้วแม่เขาบอกว่าแม่เขาจะลงไปทำ
แล้วสักพักน้องก็วิ่งลงไปแล้ว

เขาชักปืนยิงหัวแม่ แล้ว ใช่ค่ะแล้วน้องก็เห็นเขา แต่ว่ามีน้องอยู่ในที่เกิดเหตุ
เนื้อหาใจความนะคะ

ก็เห็นแม่ปรับความเข้าใจกับคนร้ายแล้ว

หลังจากนั้นแม่ก็ขอลงมาทำกับข้าว

ลูกสาวคนโตเล่าให้ฟังแบบนี้จากการพูดคุยกับน้องสาว

ปมสังหารซึ่งจะต้องไปสอบสวน

วันนี้คดีนี้เราตามให้นะคะ